ดูเรื่องราวของตภาพและปลาไหลที่มันมีสีแปลกไม่เหมือนตัวอื่น

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับตะภาพและปลาไหล
ที่มีสีแปลกไปจากธรรมชาติของเขา
สีแต่ละตัวเนี่ยจะแปลกอย่างไรไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดกาญจนบุรี
มีตะภาพเผือกหายาก
ที่มีไม่กี่ตัวในประเทศไทย
เจ้าของเชื่อมาให้โชคให้ลาบ
เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดกาญจนบุรี
เดินทางไปที่ฟาร์มตะภาพน้ำเลขที่สอง
ทับหนึ่งหมู่สี่ตำบลวังศาลาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
หลังได้รับแจ้งพบตภาพน้ำสายพันธุ์ไทย
ที่ทั้งตัวเนี่ยเป็นสีขาวนวลสวยงามและมีอยู่ไม่กี่ตัวในประเทศไทย
สอบถามคุณสาธิตหานวิสุทธิ์เจ้าของฟาร์มเล่าว่า
ตะภาพตัวสีขาวนี้เขาขอซื้อมาจากเพื่อน เพราะเห็นว่าสีสันแปลกดี
ซึ่งตะภาพสีขาวมีอยู่ไม่กี่ตัวในประเทศไทยและหาซื้อกันในราคาหลักแสน
โดยคนจีนมีความเชื่อว่าตะภาพเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนเป็นสัตว์มงคลที่มีราคาสูงมากเลยล่ะครับ
สำหรับตะภาพเผือกทางวิทยาศาสตร์ระบุว่าเป็นความผิดปกติของยีนหรือที่เรียกว่ายีนพาเหล่า
แต่ในทางความเชื่อหากใครเลี้ยงไว้จะส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้น
เงินทองและโชคลาภก็จะไหลมาเทมาไม่ขาดมือ ซึ่งตั้งใจจะเลี้ยงเอาไว้เอง ไม่ยอมขายให้ใคร
แม้ว่าในต่างประเทศจะมีผู้ที่ให้ราคาสูงมากก็ตาม
ส่วนเรื่องนี้ลูกเขยเจ้าของร้านชำออกไปดักลอบหาปลาปรากฏว่าจับได้ปลาไหลแปลกสีทองเหลืองอาราม
คุณบุญเรือนมงคลยง
โชว์ให้ดูปลาไหลสีทองเหลืองอาราม
ที่กำลังเลื้อยอยู่ภายในตู้ปลาที่ลูกเขยเนี่ยจับมาเลี้ยงไว้
หลังจากจับได้ตอนออกไปดักลอบหาปลา
คุณบุญเรือนเล่าว่าลูกเขยมักจะชอบออกไปดักลอบหาปลาอยู่เป็นประจำ
และเมื่อสองวันที่แล้วลูกเขยได้ออกไปดักลอบหาปลาตามปกติ
แต่คราวนี้กลับได้ปลาไหลมาแทน
ซึ่งปลาไหล่ตัวนี้เนี่ยก็แปลกกว่าปลาไหลทั่วไป
เพราะมีสีเหลืองทอง
วัดความยาวจากหัวถึงปลายหางได้ยี่สิบสามนิ้ว
ซึ่งทุกคนในบ้านเนี่ยก็เชื่อว่าที่จับปลาไหลตัวสีทองตัวนี้มาได้
มันน่าจะมาให้โชคให้ลาภกับคนในบ้านนั่นเองล่ะครับ